คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
ข่าวช็อกวงการนางงามต้องบอกว่าสะเทือนใจมากนะคะ
ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ
ซึ่งสร้างความตกอกตกใจให้กับบรรดาแฟนนางงามเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียว

ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันนะคะระหว่างดำรงตำแหน่ง
หลังเจ้าตัวประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
ระหว่างเดินทางจากชุมพรมายังกรุงเทพมหานคร
และขอแสดงความเสียใจสุดซึ้งด้วยนะคะ
ก็ได้โพสต์แสดงความเสียใจเช่นกัน
โดยบอกว่าตัวเองได้ทราบเรื่องตอนเช้าก็รู้สึกตกใจ
และใจหายอยู่ไม่ใช่น้อยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
รู้สึกเสียใจมากเพราะน้องกำลังเดินทางไปบอกคุณพ่อด้วยความดีใจ
และจะให้คุณพ่อไปร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจในการแข่งขัน
แต่ยังไม่ทันถึงจุดหมายความดีใจก็กลายเป็นความเศร้าสลด

มรสุมจะแรงแค่ไหนเราก็ไม่เคยท้อ
ล้มบ้างระหว่างทางที่เดินเราก็ลุกและเดินต่อแค่นั้นเอง
ไม่ยากสวยสตรองเพอร์เฟค

ในวันที่แปดกรกฎาคมนี้
แต่น่าเสียดายแล้วก็น่าเสียใจเหลือเกินนะคะ